ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

สองสามีภรรยาที่เคยมีชีวิตและร่างกายที่ปกติ
สองขาที่กำลังพาก้าวเดินสู่อนาคตที่กำลังจะมีความสุข
กลับต้องมาเผชิญกับวิกฤตที่ถูกโชคชะตาลิขิตอย่างกระทันหัน
จากเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด

อุบัติเหตุครั้งนั้นมันทำให้แฟนฉันต้องถูกตัดขา
ส่วนตัวฉันต้องกลายเป็นคนพิการ
มันทำให้ชีวิตครอบครัวของฉันต้องล้มทั้งยืน
แต่ฉันก็บ่ยอมล้มไปตลอดทั้งชีวิต
ฉันต้องลุกขึ้นสู้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของฉัน
ให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไป
ฉันแต่งงานอยู่กินกับตาภัยตั้งแต่อายุสิบแปดปี

อยู่ได้เจ็ดปีจึงได้มีลูกคนแรก
น้องหมิว มาคลอดลูกที่สกลนคร

ลูกก็สิบ่มีคนดูแลให้เวลาเจ้าของเฮ็ดงาน
เมียเลี้ยงไว้ให้ให้ดูก่อนว่าจะกลับไปทำงานก่อสร้างอีกก็เลยพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ลูกอยู่ตรงกลางฉันเอาผ้าขาวม้ามัดลูกไว้
ไปประมาณฮอดร้อยกิโลแล้วค่ะ
ลูกมันให้ให้อยากกินนม
ก็เลยจอดรถยังบ่ทันได้เอาลูกกินนม

เออ
หมอเขาบอกว่าขาผมจะต้องได้ตัด

ส่วนฉันกระดูกแตก
แล้วหมอเพิ่นกับพาเอาเหล็กเข้า

จริง
มาคิดไปคิดมาเฮาสิเฮ็ดหยังกิน
สิลบไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็ไปบ่ได้
เจ้าก็มีขาเดียวข้อยก็มีขาแบบนี้
ข้อยก็ย่างบ่ได้สมบูรณ์คือเก่า
ปรึกษากัน ว่าเฮาสิมานั่งท้อแบบนี้ก็บ่ได้
เราต้องเดินสู้ต่อไป
ก็เลยซื้อมอเตอร์ไซคันละสองพันกว่าบาท
ต่อซาเล้งใส่คิดพากันสิเฮ็ด

ไปขายไอศครีมโดยที่ผมค้าขาดเนี่ย
รถมันเก่าแล้วบางทีก็ไปรถตกลงไปข้างทาง

พักเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาดึงใหม่

รถกับผุกับพังกับปานนั่นก็ซ

เราเห็นเขาเจ้ามาขายซาลาเป๋า

บ่เป็น น้องมิวไปโรงเรียน

อ่านไปได้ ห้าหก วันอะลองไปซื้ออุปกรณ์มาทำดู
หัดทำอยู่ประมาณสองอาทิตย์ ลองผิดลองถูก
พอเริ่มทำได้พ่อเอาสาระเป๋าไปขาย
ก็สิออกไปตะเวนหาขายตามหมู่บ้าน

ก็เลยคุยกับตาไพ่ว่าคงต้องหยุดขายซาลาเปาแล้วตาไพ่เอ้ย
พอหยุดขายสาระเป๋าไปแล้วก็ไม่มีเงินลงทุนอย่างอื่น
ผมก็เลยไปรับจ้างทำไร่ทำนาทำไร่มันสัมปะหลังเขา

แข้งขาก็บ่สมบูรณ์คือเขา
เวลาพ่อเป็นเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ

ฉันก็เริ่มเป็นโรคเบาหวานความดัน

แล้วจากนั้นมาฉันก็ร่างกายบ่แข็งแรง

ได้แต่นั่งเบิ่งลูกเบิ่งผัวเฮ็ด
ฉันคิดอยากซอยลูกซอยผัว
ซอยบ่ได้มีความแบบว่าเจ้าของนี่เป็นภาระกับเขา

สงสารผัวแห้งมีขาเดียวแล้วก็ยังมาลำบากเพราะฉัน
เขาสู่ส้นชีวิตกับเพื่อฉันและกับลูก
ข้อยก็เป็นห่วงแม่บ่อยากให้แม่เฮ็ดเวียกหนัก
อยากให้แม่อยู่นำพวกหนูโดนๆ
ทุกมื้อนี้ครอบครัวของเฮาก็ช่วยกันทำมาหากิน
ก็อยากเฮ็ดงานแทนพ่อแทนแม่ บ่อยากให้แกลำบาก เพราะว่าแกก็เฒ่าแล้ว
ว เวลาว่างผมก็จะเข้าป่าหาเห็ดหาปูหาปลามาขายเอาตังค์มาให้พ่อให้แม่ครับ
ตอนนี้ก็หนูก็ไปรับจ้างกรีดยางที่บึงกาฬ
กรีดยางก็ออกไปประมาณสามทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าครับ ได้ตังค์ก็อาทิตย์หนึ่งก็เจ็ดร้อยครับ
ก็พอได้เงินมาก็กลับมาเอาเงินมาให้พ่อให้แม่
ถ้าฉันมีเงินจะก้อน ฉันก็อยากเอามาซื้อเครื่องเฮ็ดไอศครีม
ซื้อเครื่องใหม่ต่อซาเล้งใหม่เพื่อสิมาต่อชีวิตว่าเจ้าของสิดีขึ้น
เพราะว่าตอนนั้นมันก็รายได้ดีอยู่
ผมสี่คนพ่อแม่ลูก จะไม่ท้อ จะกอดคอกันสู้กันต่อ

รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่ลำไยจากจังหวัดสกลนครครับ
ลำไยพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ขออนุญาตถามย้อนไปหน่อยสิตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยกี่ปีมาแล้วครับ

เพราะว่าตอนนั้นหมิวยังเล็กอยู่เลย

วันนั้นตัดสินใจว่าจะพาลูกน้อยไปฝากใครนะฮะ

อยู่ที่บึงกาฬจะไปฝากเขาเพราะว่าตัวเองจะไปลงไปทำงาน
พอไปถึงตรงนั้นลูกก็ร้องอยากจะเอาลูกกินนม
แต่เรายังนั่งอยู่บนรถยังไม่ลงรถคันนั้นไม่รู้วิ่งมาจากไหนก็พุ่งชนเลยค่ะ
เราก็กระเด็นลงคลองทั้งสองผัวเมียกับลูก

รถหกล้อค่ะตอนนั้นเราอยู่ข้างทางค่ะกำลังจะจอดอยู่ไหลทาง

แม่ประคองน้องหมิวไว้ได้
กอดไว้ค่ะแล้วเราก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
แล้วก็มองเห็นขาตัวเองมีแต่เลือดข้างบนก็กระดูกโผล่ออกมา
มองไปดูลูกลูกก็ร้องไห้
มองดูขาแฟนขาแฟนก็ละเอียดท่อนล่างค่ะ
ตอนนั้นพ่อยังไม่รู้ว่าขาพ่อขาด
เห็นขาครับมันหลุดออกแล้ว แต่ว่ามันยังไม่หลุดออกจากนี่
มันเหลือเล็กสองนิ้วครับลุกขึ้น
นึกว่าตกหลุมก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสามครั้ง
ก็เลยมองลงดูขาตัวเองครับ
แล้วลูกสาวเป็นยังไงบ้างหรือเปล่าครับในวันนั้น
คุณหมอบอกขาหลุดหลุดตรงกรามตรงนี้ค่ะ

ค่ะ เข้าเฝือก นิ้วเข้าเฝือก
แม่เองก็ช่วยย่อยแม่บอกว่าแม่ก็ไม่รู้ตัวว่าขาหัก
หักเลยค่ะหักทั้งสองท่อนเลยค่ะ
แต่ว่าของแม่น่ะยังถือว่ายังโชคดีก็หัก
แต่ว่ายังไม่ได้หลุดออกจากกัน
แต่กระดูกมันแตกละเอียดท่อนนี้ท่อนนี้หักโผล่ออกเลยค่ะ

ข้างล่างนี่มันใส่เหมือนแผงแผงทีวีนะ
ข้างบนเอาเหล็กเข้าข้างใน
ที่แรกเขาก็บอกว่าจะตัดขาเพราะว่าแผลมันดำ
แล้วทีนี้ก็เลยขอคุณหมอว่าอย่าตัดเลย

คุณหมอก็เลยเออหมอจะช่วย

นั่นหมายความว่าพอเข้าโรงพยาบาลใหญ่อะครับ
คุณหมอบอกว่าพ่อต้องตัดเลยเหรอ?
พอดีหมอบอกว่าของพ่อน่ะรักษาไม่ได้แล้ว
ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานแผลมันจะติดเชื้อ

พอหมอบอกว่าต้องตัดขาแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับในใจ

ออกมาทีแรก
คิดไม่อยากอยู่เพราะว่าอยู่ไปก็ลำบาก
ญาติพี่น้องพ่อแม่ ลูกเมีย

แต่พอป้าออกมาป้าก็เลยให้กำลังใจเขา
เพราะว่าถ้าเราเป็นอะไรไปลูกเราจะอยู่กับใคร

เขาก็เลยมาคิดเออ
งั้นเราก็ต้องสู้สู้ไปด้วยกัน
แล้วก็ผ่านมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วเนอะ
ตอนนี้เมื่อมีขาข้างเดียวในตอนนั้นเนี่ย

ฝึกการใช้ขาที่มันไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย

ตอนออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆใช้ไม้เท้าหัดเดินวันละหลายๆรอบค่ะหัดจนกว่าเจ้าเองจะแข็งแรง พอช่วยตัวเองได้ พอกลับมา
ถึงบ้านมาอยู่ด้วยกันทั้งคู่แล้วเนี่ยใช้ชีวิตกันโดยที่ไม่ปกติ

พี่ป้านาอานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เรากิน

แล้วก็ไม่อยากให้เป็นภาระของพี่ป้านาอา

หาทำอาชีพหาเลี้ยงลูกเราเถอะ

ก็เลยคิดไปคิดมา
เออ ป้ามีที่ จ้ะ
ก็เลยเขียนจดหมายไปหาพี่สาว
หนูขอนะขอขายที่
พอที่จะมาทำไอศครีมขาย

แล้วเราก็เอาตัดสินใจขายมาได้หมื่นห้า

แล้วก็ซื้อรถซื้อรถเก่าเขามา

วันแรกไปขายผมขอถามหน่อยพ่อ

นั่งรถไปเนอะไปขายก็

ดูบางทีอาจจะมีคนสงสารเรามั่ง

ก็มีคนเรียกซื้อก็เออเขา
ก็เลยพูดมาว่าเออนี่เป็นคนอย่างนี้
ขาขาดแกยังสู้ชีวิตแกมา
เราก็ภูมิใจครับในตัวของเรา

ภูมิใจมากค่ะดีใจด้วย

แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลิกขายล่ะครับ
เพราะเครื่องก็พังรถก็ผูก

แล้วก็ถังก็ซ่อถังมัน

แล้วน้ำเกลือที่เราใส่ไปขาย

ถ้าเราจะไปซ่อมถังเราจะไปซื้อของใหม่
เราตังค์เราก็ไม่มีพอที่จะซื้อนะ
ก็ออกมากอดคอคิดกันไป
เอาแล้วหยุดกันตอนนี้ทำยังไงกันต่อล่ะครับ
พอดีแม่แกไป

แกก็เลยคิดเออคิดอยากทำเหมือนเขา
นั่งคิดดูพอดีลูกกลับมาจากโรงเรียน

หนังสือที่ทำสาระเป๋ามีไหม

มีเออถ้ามีให้

แล้วไงต่อ ก็เอาลงมาทำใหม่เป็นอาทิตย์
อาทิตย์เขาก็บอกว่าเออได้แล้ว

ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า
คนยังไม่รู้จักเนอะลูกค้าก็ยังไม่มีเนอะ

ประมาณห้าหกสิบลูก

ตอนนั้นที่ทำทำน่ะมีสาระเป๋าไส้อะไรบ้าง
ไส้หมูกับถั่วเหลืองค่ะ

ประมาณเจ็ดแปดพันได้

ก็รถคันเดิมน่ะมันผูกมันพัง
ขี่ไม่ได้แล้วขับไม่ได้แล้วมันพัง

ก็เลยมาทำไร่ทำนาครับ

ไดย่าเขาสวนมันเขาบ้าง

พอทำได้ครับคนไหนที่เขาสงสารเราเขาก็จ้างเราไปทำ

ไปช่วยกัน แม่ร่างกายไม่ค่อยดีเหรอครับตอนนี้ค่ะ
เป็นอะไรครับ เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นเส้นเลือดตีบในสมองค่ะ มัน
จะตากแดดไม่ได้เลยแล้วก็ทำงานช่วยลูก
ช่วยแฟนไม่ได้ช่วยครอบครัวไม่ได้ค่ะตอนนี้มันเหนื่อย
เส้นเลือดเนี่ยไปเจอนานหรือยัง เจอปีหกสามค่ะเส้นเลือดแตก เส้นฝอย สามเส้นค่ะ แตกด้วยเหรอ เส้นฝอยแตก
ล้มแล้วก็เหนื่อยแล้วก็วูบลงแล้วก็ปวดหัว

กำลังช่วยพ่อเอาไม้เข้าเตา

หมอที่โรงพยาบาลดีนะที่มาเร็วเขาบอกอย่างนี้ ก็เลย รักษาค่ะ ไม่อย่างนั้นนะตื่นขึ้นมาอย่างที่

ตอนนี้มีอาการอะไรบ้างไหมมือเท้าชาอะไรเป็นไหม?
เป็นค่ะเท้าชามือชาค่ะ

หมิวกับฟุ๊กช่วยพ่อแม่ทำอะไรบ้างเอาหมิวก่อนลูก
หนูช่วยพ่อเผาถ่าน แล้วก็ไปกรีดยางด้วยค่ะ

กับป้า น้องฟุ๊กล่ะลูก
ทำไร่ทำนาพ่อไปตัดไม้ก็ไปตัดด้วยครับช่วยกัน
ก็คือแบ่งเบางานที่มันหนักแล้วเนอะก็ไปกับพ่อตลอดนะลูกเนาะ

แล้วตอนนี้ยังเรียนหนังสือกันอยู่ไหม

เพราะครอบครัวยากจนไม่มีตังค์ส่งเรียน

ไม่ค่ะให้แต่น้องเรียน
ฟุ๊กรู้สึกยังไงบ้างที่เราสามารถไปต่อได้แต่พี่สาวต้องหยุดเพื่อครอบครัว
รู้สึกเสียดายแทนพี่สาวที่ไม่ได้เรียนครับ
ถ้าอย่างนั้นนะลูกหนูมีโอกาสแล้วหนูใช้โอกาสตรงนี้ให้เต็มที่นะครับ
เพื่อครอบครัวของเราในวันข้างหน้าฝากไว้ด้วยนะลูกนะ
เห็นผู้หญิงกับผู้ชายสองคนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
พ่อกับแม่เป็นตัวอย่างอะไรให้กับฟุ๊กได้บ้างครับ
พ่อกับแม่สู้มาตลอดไม่เคยท้อให้ผมเห็นเลยครับ
ผมก็อยากสู้ได้อย่างพ่อกับแม่บ้างครับ
วันนี้หมิวมีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ที่แสนดีไหมลูก
อยากจะพูดอะไรกับท่านอยากให้กำลังใจอะไรกับพระในบ้านสององค์นี้เชิญเลยลูก
ห่วงพ่อห่วงแม่รักพ่อรักแม่

พ่อลำบากตั้งแต่ หนูเกิดมา
หนูก็เห็นพ่อเป็นแบบนี้ค่ะ
พ่อล้มแล้วพ่อก็ ลุกขึ้นมา ทำอาชีพ นั่นนี่นู่นทำได้ทำนาเลี้ยง เพื่อส่งหนูเรียน
สู้กันนะเพราะว่าทุกคนก็เป็นกำลังใจให้
วันนี้ที่มาเกมต่อชีวิตเนี่ยเป้าหมายของครอบครัวเราคืออะไรครับแม่
ก็อยากจะซื้อเครื่องทำไอศครีมใหม่ค่ะเผื่อครอบครัวเราคงจะดีขึ้นค่ะ
ส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มีประโยชน์สำหรับการสู้ชีวิตในวันนี้นะครับ
จากนั้นแล้วทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับ
มีภาพถ่ายครอบครัวฝากไว้เป็นที่ละลึกครับมามอบให้เป็นของขวัญเล็กน้อยนะครับ

คำว่าสู้คำเดียวเท่านั้นที่จะเป็นพลังของการขับเคลื่อนแรงใจให้เดินหน้าต่อไป
แม้ว่าจะเจอเรื่องราวร้ายแรงแค่ไหนก็ตามนะครับ
ต้องขอขอบคุณครอบครัวของแม่ลำไยจากจังหวัดสกลนครนะครับ
และคุณผู้ชมก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ครจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับแม่พ่อ ฟุกไหวไหม สู้นะลูกนะ
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่ลำไยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหน
แม่ลำไยเลือกตอบเรื่องนั้นแล้วเรื่องที่เหลือค่อยว่ากัน
เก็บไว้ให้คนในครอบครัวนะครับพร้อมไหมฮะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งสละเป๋า เรื่องที่สองจังหวัดสกลนคร
เรื่องที่สามเฉลิมพลมาลาคำเรื่องที่สี่สมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่ห้านุ่นวรนุช จังหวัดสกลนครครับ จังหวัดสกลนครค่ะ
แม่ลำไยเป็นคนจังหวัดอะไรครับ เกิดที่บึงกาฬค่ะ
แล้วมาอยู่สกลนครกี่ปีแล้วครับ โอ้โหอยู่นานเลยนะ สามสิบเอ็ดปีค่ะ
ไปที่ว่าการอำเภอล่าสุดนี้นานหรือยังครับ นานแล้วค่ะ
แล้วไปที่ว่าการอำเภอเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปแม่ก็ต้องเห็น
เอารูปทรงของที่ว่าการอำเภอนี่แหละพร้อมไหมฮะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลังคาที่ว่าการอำเภอโพนาแก้วมีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวตัวเลือกที่สองสีแดง
ตัวเลือกที่สามสีส้มตัวเลือกที่สี่สีฟ้า
ฉันก็ผ่านอำเภอโพนาแก้วเรื่อยแต่ไม่ได้สังเกตค่ะ
ก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะไม่เคยแงนไปดูเลยค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สีฟ้าค่ะ ตัวเลือกที่สี่สีฟ้าครับ
ขอให้โชคดีและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแม่
แม่ลำไยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ สะพ้ายค่ะ
ตะไพค่ะ พ่อลำไพนะมีด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องสาระเป๋า
เฉลิมพลมาราคำสมาชิกในครอบครัวและนุ่นวรนุษย์
สาระเป๋าค่ะสาระเป๋านะครับขอเชิญพ่อลำไพมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สาระเป๋าที่ขายมีไส้อะไรบ้างครับย้ำอีกที มีไส้หวานไส้เค็มครับ
ไส้อะไรขายดีที่สุด เวลาทำซาลาเปากันที่บ้านเนี่ย ไส้เค็มครับ
แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างพ่อ ก็ผมเป็นคนนวดแป้ง
แล้วแม่แกก็ทำไส้เสร็จก็แกก็มาปั้นลูกให้ผมเป็นคนที่ยัดไส้สาระเปาลงไปแล้วก็ปั้นครับผม
เอาละเกี่ยวกับเรื่องสาระเป๋านะครับพร้อมไหมฮะ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ มีแป้งสาระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็มีไส้อันนั้นไส้เค็มกับไส้หวานนะครับมีถาดแยกให้เป็นที่เรียบร้อย
รู้สึกจะมีกระดาษรองสาระเป๋านะครับเวลาที่ไปนึ่งนะฮะ
ต้องการผู้ช่วยไหม ใครดีเอ่ย ต้องการครับ ป้าลำไยครับ
เชิญคุณป้าลำไยครับเชิญครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือปั้นสาระเป๋าไส้หมูสับกับไส้ครีมจำนวนอย่างละสิบห้าลูกภายในเวลาสามนาที
เมื่อก่อนน่ะปั้นซาลาเปากับแม่มาเป็นร้อยลูกยังสู้กันได้เลย
แต่วันนี้ผมจะขอสู้อีกทีให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
เมื่อปั้นสาระเป๋าเสร็จครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ
น้องฟุ๊กจะเป็นคนมาตีละครั้งนะลูก เมื่อพ่อกับแม่ปั้นเสร็จแล้วทั้งสองท่านจะยกมือขึ้นให้สัญญาณ
เพราะฉะนั้นฟุ๊กตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับเอาละพร้อมนะแม่นะพ่อนะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไวเลยครับไวเลย อย่าชะล่าใจนะฮะสามนาทีเท่านั้นนะฮะ โอ้ย
เร็วเร็วขึ้นได้อีกนิดนึงนะแม่

เ
สามเท่าแล้วนะครับตอนนี้นะฮะนับไปด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อครบแล้ว
จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานับอีกนะฮะเวลาเป็นเงินเป็นทองมากนะครับตอนนี้
ตอนนี้ผมว่านาทีกว่าแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเร็วกว่านี้แล้วนะฮะ
ใส่เร็วกว่านี้อีกนิดนึงครับ เวลามันเดินไม่รอเราจริงๆนะครับในตอนนี้นะฮะ
ของแม่ได้เก้าลูกแล้วนะครับตอนนี้กำลังปั้นลูกที่สิบอยู่
พ่อได้แปดนะครับพ่อกำลังเก้าลูกครับ
คนละสิบห้าลูกนะครับทั้งหมดเป็นสามสิบลูกนะครับคนละสิบห้าลูก

เอ็ดนะฮะของพ่อเหลืออีกสี่ลูกนะครับ
สามหกเก้า สองสิบสามสิบสี่ของแม่เหลืออีกลูกเดียวครับ

ของทอด สิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่อีกลูกหนึ่ง ครบไหมถ้าครบยกมือ
คนละสิบห้าลูกสามสิบลูกได้ครบตามจำนวน

ไม่มั่นอะไรละเสร็จไปก่อนเขาอีก

ขอบคุณผู้ช่วยด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
พ่อภัยครับยังไม่หมดหน้าที่
พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องฟุ๊ก

คือเรื่องเฉลิมพลมรคำ
สมาชิกในครอบครัวนุ่นวรนุษย์

ขอเชิญน้องฟุ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วพ่อรู้ยังว่าฟุ๊กมีแฟนแล้ว

หนูเคยเห็นบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อไหม

พ่อไปต่อบัตรเมื่อไหร่

ของบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อลำไพ

เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ฟุ๊กต้องชี้ชะตาให้พี่แล้วลูกว่า
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องเฉลิมพลมาลาคำ
เรื่องนุ่นวรนุษย์

ขอเชิญน้องหมิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องเพื่อนรักเพื่อนแค้น

คำถามของเราเกี่ยวกับละครที่พี่นุ่นแสดงนี่แหละ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นุ่นวรนุษย์แสดงละครเรื่องแรกคือเรื่องใด
ตัวเลือกที่หนึ่งปอบผีฟ้า

อีสาระวีช่วงโชธ
ตัวเลือกที่สามรากนครา
ตัวเลือกที่สี่รักเต็มร้อย

ตัวเลือกที่หนึ่งปอบผีฟ้านะครับ
หนูชอบพี่นุ่นมากเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาน่ารัก
หนูติดตามผลงานพี่นุ่นตั้งแต่หนูจำความได้ค่ะ

หนูก็เลยมั่นใจว่าในข้อนี้น่าจะเป็นปอบผีฟ้าแน่ๆค่ะ
พอพูดถึงปอบผีฟ้าหิวลาบเลือดขึ้นมาทันทีเลยอะ
เดี๋ยวคงต้องพักเบรกไปทำลาบเลือดกินก่อนครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันนะว่าครอบครัวของแม่ลำไยนะครับ

คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่ลำไย
จากสกลนครนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับพ่อกับแม่
มีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้แต่จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ข้อยก็เป็นห่วงแม่บ่อยากให้แม่เฮ็ดเวียกหนัก
อยากให้แม่อยู่นำพวกหนูโดนๆ

แม่บ่อยากให้แกลำบาก

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

แสดงละครเรื่องแรกคือ

ถูก ถูก ถูก ถูก ถูกครับ

ออกอากาศในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ
โดยรับบทเป็นม่านไหม

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตตอนนี้

กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

เรื่องสาระเป๋าครับ

กอดคอกันสู้กันต่อไป

ปั้นสาระเป๋าไส้หมูสับกับไส้ครีม
จำนวนอย่างละสิบห้าลูกภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นว่าพ่อลำไพรทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ทำได้ ได้ทำได้ทำได้ทำได้

ทำได้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะฮะ
นาทีห้าสิบสี่วินาทีครับ
เอาละฮะทำได้แล้วครับสองข้อครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของแม่ลำไยจากสกลนครนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต
ตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ครึ่งทางแรกไปได้สวยเลยนะครับตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทผ่านไปแล้ว
ครึ่งทางหลังนี้นะครับอีกสองข้อหนึ่งแสนและหนึ่งล้านรออยู่
มาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องจังหวัดสกลนครครับ
ลบไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็ไปบ่ได้ เจ้าก็มีขาเดียวข้อยก็มีขาแบบนี้ข้อยก็ย่างบ่ได้สมบูรณ์คือเก่าเฮาสิมานั่งท้อแบบนี้ก็บ่ได้เฮาต้องเดินสู้ต่อไป ฉันต้องลุกขึ้นสู้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของฉัน และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หลังคาที่ว่าการอำเภอโพนาแก้วมีสีอะไร

ถูกข้อนี้ก็หนึ่งแสนบาทนะครับแล้วไปลุ้นข้อที่เหลือหนึ่งล้านบาทนะฮะ

หลังคาที่ว่าการอำเภอโพนาแก้วมีสีเขียวครับ
เอาละฮะตอนนี้เพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อนะครับ

ยังได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

แต่ยังได้ลุ้นเงินแสนจากเรื่องที่เหลือครับ
นั่นก็คือเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ

ตัดไม้ตัดฟืนมาเผาถ่านผมก็ไปช่วยครับ
กรีดยางก็ออกไปประมาณสามทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือวันหมดอายุของบัตรประจำตัวประชาชนของพ่อลำไพคือ
วันที่เท่าไหร่ ตัวเลือกที่สามครับ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ

ที่ถูกต้องนะครับคือวันหมดอายุของบัตรประจำตัวประชาชนของคุณพ่อลำไพก็คือ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกลูก
ครอบครัวของแม่ลำไยจากสกลนครนะครับได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
วันนี้มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกไขได้สองตู้นะครับ
ตอนนี้หมิวต้องเลือกครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
เวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีนะครับ

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้อย่างที่ตั้งใจ

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ห้าพัน

หนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่เองนะครับ
และตู้หมายเลขสามนั่นก็คือ

ครอบครัวของแม่ลำไยจากจังหวัดสกลนครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ไปต่อชีวิตพอทำทุนได้ไหม

แต่นาฬิกาชีวิตไม่มีเวลามากพอให้กับคำว่าท้อถอย
เหมือนกับครอบครัวของแม่ลำไยนะครับ
เดินหน้าสู้ต่อแม้ว่าร่างกายและโชคชะตาไม่เคยเป็นใจ

ผมขออนุญาตฝากครอบครัวนักสู้ครอบครัวนี้นะครับ
ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

แม่พ่อและหนูน้อยลูกขอให้สุขภาพแข็งแรงกลับไปและมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ
แล้วก็ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณอย่างสูงครับ
หลังจากได้รับเงินรางวัลเป็นทุนต่อชีวิตจากทางรายการจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วเนี่ยนะครับ
ครอบครัวแม่ลำไยก็ได้ไปซื้อเครื่องทำไอศกรีมและซ่อมแซมรถพ่วงข้าง
เพื่อประกอบอาชีพตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้
ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
เกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หกโมงเย็น

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อสามปีที่แล้วพ่อของหนูเท้าไปเตะที่เหล็ก

ทุกวันนี้หนูก็พยายามดิ้นลนทำงานหาเงิน

ตอนนี้หนูก็มาทำหน้าที่เหมือนที่พ่อเคยทำกับหนูค่ะ
หนูก็สู้เพราะคนที่หนูรักได้อยู่สุขสบาย
ตักบัวลอยใส่ถุงจำนวนแปดถุง
และทานขนมใส่ไส้ให้หมด

ไปก็